วันนี้เนี่ยตำรวจไปบุกทลาย
จับได้ที่ประเทศไทยนะคุณผู้ชม

เขาเคยทำงานอยู่ที่กัมพูชาค่ะ

คือสร้างรายได้ให้กับแก๊งเนี่ย

แล้วก็หนีกลับมาที่ประเทศไทย
มาตั้งแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่ประเทศไทย

หยุดหยุดหยุด แบงค์อยู่ไหม
นั่งนั่งนั่งนั่งลงนั่งลง แบงค์ ไอ้แบงค์อยู่ไหม แบงค์

คน
ตื่นตำรวจ ลุก ลุกขึ้นมาครับ

คอนโดหรูย่านแพร่กษาที่สมุทรประการนะคะ
แล้วจับได้ค่ะคุมตัวนายสุรพงศ์หรือในแบงค์

นางสาวแหม่มนางสาวสแตมนางสาวแฟง
ในห้องนี้เนี่ยยังมีคอมพิวเตอร์อีกสามเครื่อง
มือถือเก้าเครื่องซิมการ์ดอีกสามสิบแปดชิ้น
สมุดบัญชีธนาคารห้าเล่ม
แหล่งคอมพิวเตอร์นี้นะคะพอไปตรวจสอบ
ก็พบว่ากำลังไปควบคุมเว็บไซต์แห่งหนึ่ง
เปิดเอาไว้รอสมาชิกล็อกอินโอนเงินเข้ามาคุณนัทพงศ์

ตอนนั้นกลุ่มผู้ต้องหากำลังแชทอยู่
เพื่อที่จะรอให้เขาโอนเงินเข้ามากำลังหลอกเหยื่อเลย
ซึ่งแน่นอนเหยื่อก็คือคนไทยนี่แหละ
ถ้าไปดูประวัติเนี่ยนายสุรพงศ์หรือนายแบงค์เนี่ย
ก่อนหน้านี้เคยเป็นสมาชิกแก๊งคอร์เซนเตอร์
ทำงานที่กัมพูชา เขาบอกว่าระดับตัวท็อปเลย
ตัวท็อปคือเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยหลอกได้ยอดเงินเดือนละร้อยล้านบาทเนี่ย
คือหลอกหลอกคนอื่นหลอกเหยื่อได้เดือนละร้อยล้านบาท
แล้วสุดท้ายหนีกลับมาประเทศไทยเมื่อเดือนกันยายน
มาเปิดกิจการเอง นี่ โอ้โห แม้ได้ วิชามาแต่เป็นวิชาไม่ ดี
แสบมันอยู่ตรงนี้คือกลับมาหลอกถึงบ้านเลย
หลอกคนไทยด้วยกันเองพอถึงไทยนะไปจ้างโปรแกรมเมอร์
ที่เคยเขียนเว็บให้แก๊งคอร์เซนเตอร์สร้างเว็บไซต์ปลอม
เอารูปสาวสวยแนวเกาหลีไปแชทหานุ่มนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นนุ่มโสดหรือชายสูงอายุที่ชอบสาวสวยเนี่ย
รูปขวามือสุดเขาจะใช้รูปแบบสาวสวยแนวเกาหลี
เพราะเขาบอกว่าไปชวนแชทพูดคุยเชิงชู้สาวเนี่ย
คือผู้ชายก็จะหลงง่ายหลอกง่ายนะคะ
คุยไปคุยมาแล้วก็ชวนลงทุนในเว็บที่เปิดขึ้น
อ้างว่าลงทุนแบบนี้ได้กำไรปันผลรวดเร็ว
พอใครหลงเชื่อก็โอนเงินเข้าไปยังบัญชีม้า
แล้วก็ถูกบล็อกช่องทางติดต่อแล้วก็หายไป
คือตามฟอร์มตามสเต็ปที่เราเราท่านเคยได้ยินเคยรู้มาเลยนะคะ
ไปคุยกับหนึ่งในสามของผู้หญิงที่ร่วมแก๊งนี้
ก็บอกว่ายอมรับนะว่าวิธีหลอกลวงมันเป็นแบบเดิม
แต่เชื่อไหมยังมีคนเชื่อเขาก็เลยยังใช้วิธีนี้อยู่ค่ะ
เพราะว่ารูปสาวสวยนี่แหละแล้วก็เอาความโลภมาหลอกล่อ
คือสามารถรวยได้ทางลัดนะคะไปฟังกันหน่อยค่ะ
พอเริ่มเข้าไปกระบวนการก็จะใช้หน้าม้าเออเนี่ยต้องโอนนะอะไรเงี้ยถ้าไม่โอนจะถอนไม่ได้แค่นั้นเองพี่หนึ่งแผนงานมีกี่คำสั่งซื้อเราก็ทำให้จบแค่นั้นก็ลูกค้าคิดว่าเออทำสามโอนมาสามครั้งปุ๊บก็จบไม่แต่เราก็จะติดด้วยภารกิจต่างๆว่าเออไม่ได้นะลูกค้าทำผิดกฎนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ผมก็มีสาวสวยเข้ามาขอแอด

คือคิดแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปรับแอด

ผมยังไม่เปิดโอกาสให้เขาชวนคุยคือเราเราประเมินได้ว่า โอ้โหสวยขนาดนี้ อืมค่ะ
ผมเข้าไปดูรูปไม่เห็นมีเรื่องราวในชีวิตเลยมีแต่รูปสวยสวย

อย่างนี้ก็ต้องตั้งไว้ก่อนเลยไม่ได้มาดีแน่นอน
เพราะแก๊งคอร์เซ็นเตอร์พูดเองนะคุณผู้ชมบอกว่า
วิธีการนี้ยังใช้ได้ผลแสดงว่าเขาก็ยังหลอกคนอื่นและยังมีคนหลงเชื่อ
ถ้าสวยเนี่ยเขาจะใช้เขาบอกเขาจะใช้แนวเกาหลีเป็นหญิงสาวแนวเกาหลีฮะ
ทักไปแอดไปไปชวนคุยคุยสักพักนึงอะชวนลงทุน
ถ้ามาแนวนี้อย่าไปเชื่อท่านผู้ฟังค่ะก็ถูกจับไปแล้วนะคะ
ได้ยินแก๊งคอร์เซ็นเตอร์พูดวิธีการของตัวเองยาวก็ครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นนะคะ
ตามความผิดพรบด้วยแล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.เมืองสมุทรปราการ
ตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังนะคะว่ามีผู้เสียหายรายไหนถูกหลอกไปแล้วบ้างนะคะ
ไล่ไปตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งคาดว่านะคะ
อาจจะมีคนตกเป็นเหยื่อไม่ต่ำกว่าร้อยคนทั่ว ประเทศ อื้อ หือ
นี่ค่ะ รูปสาวสวย แล้ว ก็วิธีการชวนลงทุนเพื่อที่จะได้รวยเร็ว ฮะ
ยังใช้ได้อยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์บอกเองเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อค่ะ